ต้องบอกว่าช่วงนี้ได้เจอน้องยายากันบ่อยหน่อยนะคะ
เพราะว่างานต่างของน้องเนี่ยโอ้โหกำลังไหลมาเทมา
เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของน้องยายาอุรัสยาเลยล่ะค่ะ
งานละครงานหนังโอ้โหเยอะมากจริงค่ะ
ชื่อไทยก็คือเร็วโหดเหมือนโกรธเธอค่ะ

บอกว่าโอ้โหบทมันดีมากนะคะ
แล้วก็เป็นแฟนคลับของภูมิกับสุดติ๊ดนะคะ
พี่เต๋อนวพลด้วยเขาชอบแนวแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ส่วนหนังจะสนุกขนาดไหนนะคะ

จากนี้นะคะน้องยายายังอัปเดตกับเราด้วยนะคะ
ละครอีกสามเรื่องคุณผู้ชม

คือเธอเรื่องนี้นะคะน้องยายาแบบทำผมหน้าม้าด้วย

เรื่องนี้นะคะเจาะคิวต่อต่อกันเลยนะคะจริง
นะคะ ต้องติดตามค่ะ แล้วก็เซอร์ไพรส์สุดๆ น้องบอกกับเราอัปเดตเลย พี่หนูจะมีละครกับหมากจำได้ไหมเขาเคยเล่นด้วย ไงคะพี่
กันอะเรื่องนั้นสนุกมากห้าปีที่แล้ว งานเยอะมาก
มาเล่นอีกครั้งนะคะเรียกว่าเป็นปีทองของน้องจริงนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วยาย่าเนี่ยหลังจากการสลองสองปี
ก็หายไปเลย ถึง สี่ ปีนะคะอะไปฟังเสียงน้องยายากันหน่อยค่ะ ใช่ เพราะว่าเราเจอโควิด ก็เลยแบบทุกอย่างที่ถ่ายทำ
มันยังไม่ได้ออกมาสักทีค่ะ

ที่ทุกคนได้ดูในหลาย ๆ ปีของย่าค่ะ
จริงของย่าแน่นมากเลยค่ะ
เพราะว่าถ่ายละครอีกเรื่องแล้ว

ก็ หลายคนรออยู่

ห้าปีแล้วค่ะแน่นพอสมควรค่ะ

เห็นบอกว่าเร็วนี้นะคะจะบินกลับบ้านที่นอเวย์ด้วย

ต้องติดตามบันเทิงไทยรัฐเรามีคำตอบมาฝากแล้ว นี่ค่ะคุณผู้ชม